ท่านผู้ชมครับสิบโทปืนโหดที่ยิงสิบตรีสอหอรุ่นน้องเสียชีวิต

วันนี้ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ของทางทหารพระธรรมนูล
มารับตัวไปจากสภ.เมืองนครพนม
เพื่อจะไปดำเนินคดีต่อนะฮะ
สิบโทมานิตจันทพินิษหรือว่าสหวิทย์อายุสามสิบสามปี
ยิงสอหอรุ่นน้องสิบตรีวัชระอินาลาอายุยี่สิบเก้าหรือว่าสอหอเกิ้ลค่ะ
ยิงไปสิบเก้านัดนะฮะเสียชีวิตอยู่ที่หน้าค่ายพระยอดเมืองขวางที่นครพนม
วันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนที่ เจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาออกมา
ท่าทางก็ดูสงบนิ่งแต่ไม่พูดไม่คุยกับใครมีญาติมาเยี่ยม
ก่อนที่ทางทหารพระธรรมนูลจะรับตัวไปแล้วตอนขึ้นรถเนี่ย เขาบอกกับญาตินะ
บอกฝากดูแลแม่ผมด้วย นี่นะฮะ บอกว่าแม่เนี่ยอยู่ลำพังมีอาการตาพร่า
มัวขาอ่อนแรงนะมีพี่น้องสองคนแต่ว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนดูแลแม่
น้องชายทำงานต่างจังหวัด แต่อีกฝั่งหนึ่งผู้ตายเนี่ยลูกเขาไม่ถึงเดือนเลยนะฮะ
ยังไม่ทันได้เห็นหน้าพ่อเลย ไหนจะเมียไหนจะแม่เขาอีก
ผู้ต้องหามามอบตัวเมื่อวานนี้นะครับหลังจากถูกออกหมายจับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
อ้างว่ามีปัญหาขัดแย้งกับผู้ตาย ที่เป็นนายทหารรุ่นน้อง
แต่ไม่ทำความเคารพเขาไม่เคารพเขา วันนั้นทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ไปดื่มเบียร์มานี่คือคนก่อเหตุนะฮะนี่คือสิบโทมานิต
ก็เลยคุมอารมณ์ไม่อยู่ ยึดของกลางอะไรได้หมดนะครับ
แม่ของคนก่อเหตุนะฮะแม่ของสิบโทมานิตอายุหกสิบเจ็ดปี
บอกว่าหลังจากรู้ข่าวว่าลูกชายฆ่าคนตายทีแรกยังไม่อยากจะเชื่อ
เพราะปกติลูกชายเป็นคนเงียบไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
โสดไม่มีครอบครัว วันไหนไม่เข้าเวร
จะมาดูแลแม่กินข้าวกับแม่ตลอด
ตั้งแต่พ่อเสียชีวิตลูกชายคนนี้ก็ดูแลแม่มาตลอด
แต่เมื่อก่อเหตุแบบนี้จริง ก็ต้องไปชดใช้กรรม
ตามกฎหมายตามที่ก่อไว้
กินแล้วก็ซื้อกับข้าวมา
แต่ร้านข้าวคนทางข้าวคนก็มาเฮ็ดกินแล้ว
ขณะที่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับพลตรีสถาพรบุญชูผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์นครพนม
มาร่วมพิธีไว้อะไรและมอบเงินช่วยเหลือค่าทำศพ สองหมื่นห้าพัน บาท
และประกอบพิธีรดน้ำศพให้กับสิบตรีวัชระที่เสียชีวิตนะครับ
โดยท่านก็ยืนยันนะฮะ แล้วก็ รับปากต่อหน้าศพ ของผู้ตาย
ยืนยันกับแม่กับภรรยาของผู้ตาย ว่าทางกองทัพจะช่วยเหลือดูแลอย่างเต็มที่
จะดูแลครอบครัวทุกด้านจะเสนอเรื่องปูนบำเน็ตเงินสวัสดิการเงินประกันชีวิต
และกองทุนช่วยเหลือทุกด้าน รวมทั้งทุนการศึกษาให้กับลูกชายวัยไม่ถึงเดือน
เดี๋ยวจะให้ทุนการศึกษาจนเรียนจบปริญญาตรี
จากนี้ไปทางกองทัพจะกำชับดูแลกำลังพลให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำขึ้นอีก
ส่วนภรรยาของผู้ตายวิงวอนไปยังศาลทหาร
ขอให้ลงโทษผู้ต้องหาขั้นสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
เพราะว่าแฟนหนูก็ตายในการปฏิบัติหน้าที่ ยืนตายอยู่หน้าป้อมที่กำลังเข้าเวรอยู่
ใส่ชุดปฏิบัติการของทหารด้วย
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ในในจุดนั้นน่ะ
หนูก็คิดว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับแฟนหนู ใช่ค่ะหนู เราต้องเรียกร้องต่อไหมครับ
ก็อยากให้หน่วยงานเห็นใจทางผู้สูญเสียด้วย เราสูญเสียเสาหลัก
ลูกได้พอใจ ค่ะใช่ค่ะ